ผู้ต้องหาห้านายในเจ็ดนายเนี่ย
ถูกคุมตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนครสวรรค์แล้ว
เมื่อสักครู่ได้มีเห็นภาพข่าวแล้วนะ
ใช่ค่ะเป็นตอนที่นักข่าวก็รออยู่นะคะ
ทีนี้มีการคุมตัวออกมาทั้งห้าคน

นักข่าวยังถามอยู่เลยว่ามีอะไรอยากจะบอกไหม

ที่พวกผมเป็นลูกน้องเนี่ยพวกผมต้องทำตามผู้กำกับ
เพราะว่ากลัวถ้าภูมิกับไม่พอใจอะไร
สั่งย้ายลงโทษพวกผมทันทีนะครับ
และอีกอย่างนะคุณคือหมู่ต้อมถือว่าเป็นพ่อบ้านเลย
เรียกว่าเป็นพ่อบ้านของภูมิกับโจ้เลย

แล้วก็มาจากสพตาคลีคุณ
คือไม่ได้อยู่สพเมืองนครสวรรค์นะครับแล้วก็เรื่องของหมู่โจ้เนี่ย

เมื่อกี้ก็จะเกี่ยวยงกับผู้หญิงคนเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นในภาพข่าวนะครับ

ตำรวจสามารถจับตัวผู้ต้องหาได้ห้าคนจากเจ็ดคนแล้วนะครับ
คนแรกก็คือพันธ์ตำรวจตรีระวีโรธดิตทอง

เป็นสารวัตรสอบสวนของสพเมืองนครสวรรค์นี่แหละฮะ
คนที่สองคือร้อยตำรวจเอกทรงยศคล้ายนาค

เป็นรองสารวัตรปราบปรามสพเมืองนครสวรรค์
คนที่สามคือดาบตำรวจสุภากรนิ่มชื่นหรือว่าดาบเต้
ดาบเต้เป็นพบหมู่ปราบปรามสพเมืองนครสวรรค์
คนที่สี่นะครับคือสิบตำรวจตรีปวีกรคำมาเร็ว
หรือว่าหมู่ต้อมหมู่ต้อมเป็นคนขับรถของผู้กำกับโจ้
คนนี้มาจากสพตาคลีและถือว่าเป็นพ่อบ้าน
คอยดูแลนั่นนี่ให้กับภูมิกับโจ้ด้วยนะครับ
และคนที่ห้าคนสุดท้ายเนี่ยนะฮะ ตำรวจชุดไล่ล่านะฮะ
สามารถควบคุมตัวดาบตำรวจวิสุทธิ์บุญเขียวหรือว่าดาบโบ้
อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี ดาบโบ้เนี่ยเป็นผบหมู่ปราบปรามของสภ.เมืองนครสวรรค์
ก็ครบทั้งห้ารายนะครับตัวของดาบโบ้เนี่ยนะฮะ
ก็ถูกควบคุมตัวโดยที่เขามามอบตัวเองนะคุณ
มอบตัวเองแล้วถูกตำรวจควบคุมตัวไว้ช่วงเกือบประมาณหนึ่งทุ่ม
คุมตัวได้บริเวณพื้นที่รอยต่อจังหวัดนครสวรรค์กับกำแพงเพชร
แล้วก็มีการคุมตัวดาบโบ้มาที่สพเมืองนครสวรรค์
เพื่อสอบสวนขยายผลซึ่งดาบโบ้ก็พูดกับสื่อมวลชนแบบสั้น นะฮะ
หลังจากที่รู้ว่าถูกออกหมายจับผมขอประสานมอบตัวทันที
ผมต้องการแสดงความบริสุทธิ์ใจ และผมติดคุกเพราะลูกพี่โจ้ นะฮะ
โดยในทางสืบสวนพบว่าดาบโบ้ก็ถือว่าเป็นคนสำคัญเหมือนกัน
เป็นกุญแจสำคัญเป็นคนที่อุ้มนายมาวิน
และบอกว่านายมาวินมีขุมทรัพย์เพราะเป็นผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่
ติดอันดับของภาคกลางและที่ผ่านมาดาบโบ้ก็ทำหน้าที่อีกหน้าที่หนึ่ง
เหมือนเป็นพ่อบ้านเหมือนกัน เป็นพ่อบ้านของสพเมืองนครสวรรค์
เป็นคนดูแลสพเมืองนะครับและคอยเป็นมือเป็นไม้ให้กับทางภูมิกับโจ้ด้วยนะครับ
แล้วก็ในวันเกิดเหตุนั้นนะฮะ ในช่วงที่การทรมานผู้ต้องหาเนี่ย
ดาบโบ้เป็นคนเข้าไปล็อกตัวผู้ต้องหา
และเป็นคนส่งถุงดำให้กับภูมิกับโจ้ในการเอาไปคลุมหัวผู้ต้องหานั่นเองนะครับ
ในคลิปก็จะเห็นว่าดาบโบ้ใส่เสื้อสีเขียวลายขาวลายขวางหน้าซื่อ
แต่ก็อยู่ในแก๊งทรมานผู้ต้องหานะครับ
ส่วนอีกคนที่ถือว่าสำคัญนะครับก็คือหมู่ต้อมคุณ
หมู่ต้อมสิบตำรวจตรีปวีกรคำมาเร็ว
ที่บอกว่าเป็นพ่อบ้านประจำตัวของทางภูมิกับโจ้เหมือนกันนะครับ
เมื่อวานนี้นะฮะมีผู้หญิงคนหนึ่ง คือนางบวรลักษณ์พงศุกฤตอายุ หกสิบสอง ปี
ผู้หญิงคนนี้นะฮะที่หมู่ต้อมนับถือเหมือนแม่เลยนะ
เดินทางมาร้องขอความเป็นธรรมให้กับหมู่ต้อม
เอาเงินมาเก้าแสนบาทเพื่อจะประกันตัวหมู่ต้อม
โดยบอกว่าเมื่อช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม
ต้อมมาหามาร้องไห้โฮมากราบเท้าเธอที่บ้าน
บอกว่าแม่ผมไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
นายสั่งผมไม่ทำก็ไม่ได้ชีวิตตำรวจผมคงหมด
รู้อยู่แก่ใจแล้วว่าต้องถูกดำเนินคดี
ซึ่งตอนนั้นเองนะฮะนางบวรลักษณ์บอกว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น
กับคนที่เธอบอกว่ารักเหมือนลูกชายเหมือนกัน
เกิดอะไรขึ้นเพราะตอนนั้นยังไม่มีคลิปเผยแพร่ออกมาใช่ไหม

เธอก็เล่าให้กับผู้สื่อข่าวฟังบอกว่า
เนี่ยเธอตกใจมากมันเกิดอะไรขึ้น

และขณะที่เธอกำลังเล่าให้ฟังอยู่เนี่ยนะฮะ
ต้อมก็โทรศัพท์เข้ามาพอดีเลย

แล้วก็เปิดสปิกเกอร์โฟนเปิดเสียงให้ผู้สิทธิ์ข่าว
ได้สอบถามพูดคุยกับหมู่ต้อมเองด้วย
เพราะเมื่อวานยังจับกุมไม่ได้ใช่ไหมฮะแต่หมู่ต้อมโทรเข้ามา ไปจับได้แล้วสิเนาะ เออนะฮะแล้วหมู่ต้อมโทรโทรเข้ามาคุยกับนางบวรลักษณ์นะครับ จับได้แล้ว
ทีนี้นักข่าวอยู่ลายล้อมเนี่ยก็ได้คุยกับหมู่ต้อมด้วยนะครับหมู่ต้อมยืนยันว่าวันเกิดเหตุเนี่ยทำตามคำสั่งนาย
ให้ช่วยจับตัวของผู้ต้องหาไว้
ถ้าผมไม่ทำตามนะจะถูกลงโทษและภูมิกับโจ้เวลาไม่พอใจใคร
ขู่จะเซ็นสั่งย้ายอย่างเดียวเลย ส่วนเหตุการณ์ล่าสุดนะครับ
ช่วงสายที่ผ่านมานี้เองนะครับตำรวจคุมตัวห้าผู้ต้องหา
ที่ถูกจับกลุ่มไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนครสวรรค์
ภายหลังจากที่เสร็จสิ้นกระบวนการสอบปากคำ
ซึ่งทั้งหมดสวมหมวกแก๊ปแล้วก็หมวกโม่งปิดบังใบหน้า
นี่สังคมถามเหมือนกันทำไมทีนี้ต้องสวมหมวกโม่งกันด้วย
ปิดบังทั้งหมดแบบนี้นะครับถูกใส่กุญแจมือไพ่หลัง
โดยมีตำรวจนายอื่นคอยคุ้มกันอย่างแน่นหนานะครับ
ระหว่างที่ควบคุมตัวทั้งห้านายออกมา
ตำรวจตรีปวีกรคำมาเร็วหรือว่าหมู่ต้อม
ร้องไห้โฮออกมาอย่างหนักเลย ตะโกนออกมาบอกกับผู้สื่อข่าวที่อยู่แถวนี้เลยนะฮะ
บอกว่าขอความเป็นธรรมให้ผมด้วยขอความเป็นธรรมให้พวกผมด้วย
พูดแบบนี้สองสามรอบนะครับฟังเสียงของหมู่ต้อมแล้วกันนะฮะ
ความจริงเดี๋ยวความจริงปรากฏเองใจเย็น เรื่องราวมันเป็นยังไงพี่โม่ มีอะไรพูดไหมครับ?
นี่ไง โอ้โหนักข่าวพยายามจ่อไมค์ผู้ต้องหาทุกนายแล้วนะฮะ
บางคนก็พูดบางคนก็ไม่พูดบางคนบอกเดี๋ยวความจริงก็ปรากฏเอง
แต่หมู่ต้อมคงทนไม่ไหว
ร้องไห้โฮออกมาตะโกนบอกเลยขอความเป็นธรรมให้กับพวกผมด้วย
แล้วก็ย้ำอยู่สองรอบเนี่ยนะคะส่วนอีกคนนึงที่พูด
บอกว่าเดี๋ยวความจริงจะปรากฏเองใจเย็นคนนั้นน่ะ
นักข่าวพยายามถามนะว่าพี่โบ้พี่โบ้พี่โบ้หมายความว่ายังไง
เดี๋ยวความจริงจะปรากฏเองนักข่าววิ่งไปถาม
แต่ว่าคือตอนนั้นเจ้าหน้าที่ก็คุมตัวทั้งหมดขึ้นไปแล้ว
เจ้าหน้าที่รีบนำตัวขึ้นรถเลยนะฮะ
แล้วก็ส่งฝากขังที่ศาลนะครับ
สำหรับตัวของผู้ต้องหาทั้งห้ารายนี้นะฮะ
ถูกนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนครสวรรค์
โดยพนักงานสอบสวนยื่นคำร้องต่อสาร
แน่นอนล่ะครับเพื่อคัดค้านการประกันตัว
ให้เหตุผลว่าเป็นคดีอุกชะกันสะเทือนขวัญ

อาจจะออกมายุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
ทำให้ส่งผลต่อรูปคดีได้นะฮะ
ประมวลแล้วก็อัปเดตล่าสุดให้คุณผู้ชมได้ทราบ
แต่ว่าคดีของภูมิกับโจ้ยังไม่จบง่าย

ติดตามรายการของเราตลอดทั้งรายการถึงบ่ายโมงครึ่งนะ
รวมถึงรวมถึงใครที่บอกว่าเอ้ยเมื่อคืนคลับเฮาส์เนี่ย

มีทนายตั้มมานะแล้วก็มีทนายอื่นอีก

ผู้เซ็นลงนามในใบรับรองการเสียชีวิต
ถูกต้องแล้วข้อมูลนี้มันก็เป็นประโยชน์กับรูปคดีมากนะคะ